มีอีกหนึ่งเหตุการณ์เศร้าเกิดขึ้นนะคะที่นครศรีธรรมราชค่ะ
คือมีผู้หญิงคนหนึ่งหายตัวไปติดต่อไม่ได้มาสัปดาห์หนึ่งแล้ว
ครอบครัวเป็นห่วงก็เลยมาตามหาที่พักสุดท้ายที่อยู่เป็นรีสอร์ทนะคะ
เปิดประตูห้องเข้าไปโอ้โหเจอศพพี่สาวตัวเองอะ

คนก่อเหตุก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะคะสามีพี่สาวนั่นแหละ

โกรธภรรยามากเพราะว่าภรรยาก่อนหน้านี้ตั้งท้องอยู่สี่เดือน
แล้วแอบไปทำแท้งที่กรุงเทพแล้วไม่บอกเขา
เขาบอกว่าตอนที่เขารู้เนี่ยเลือดขึ้นหน้ามาก
ตบภรรยาไปหลายครั้งแล้วก็คว้าเอาท่อนเหล็กที่ใกล้ใกล้เนี่ย
หน่ำตีภรรยาไม่ยั้งโดยที่ไม่หันกลับมาดูด้วยว่า
ภรรยาเนี่ยยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่าติดตามเรื่องนี้จากรายงานนะคะ นายตะวันรักษาวงผู้ต้องหาฆ่านางสาวพัชราพรสุวรรณกาศภรรยาเสียชีวิตที่ห้องพักรีสอร์ทแห่งหนึ่งในตำบลช้างกลางอำเภอช้างกลางจังหวัดนครศรีธรรมราชถูกตำรวจจับกุมขณะกบดานที่บ้านญาติในอำเภอช้างกลางก่อนคุมตัวไปสอบ

นายตะวันไม่มีท่าทีสลดยอมรับในสิ่งที่ทำลงไป
เขาสารภาพว่าวันที่ สิบสอง สิงหาคมที่ผ่านมา
ก่อนเกิดเหตุได้ร่วมหลับนอนกับภรรยาตามปกติ
กระทั่งพบว่ามีเลือดไหลจากช่องคลอดของภรรยา
และท้องของภรรยาแฟบผิดปกติ
จึงสอบถามภรรยาก่อนได้รับคำตอบที่สุดสะเทือนใจว่า
วันที่ สี่ สิงหาคมภรรยาไปทำแท้งที่กรุงเทพ
จึงใช้มือตบหน้าภรรยาไปหลายครั้ง

กระหน่ำตีไม่ยั้งก่อนขี่รถจักรยานยนต์หนีไป
โดยไม่คิดว่าภรรยาเสียชีวิตแล้ว
จึงโทรศัพท์บอกญาติและแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัย

เพราะรับไม่ได้ที่ภรรยาไปทำแท้ง
น้องชายของผู้ก่อเหตุซึ่งเป็นผู้พบศพคนแรกบอกว่า
พี่ชายกับพี่สะพ้ายขาดการติดต่อกับครอบครัว

จึงเดินไปเปิดห้องก็ตกตะลึงเมื่อเจอศพพี่สะใภ้
เขายอมรับว่าเสียใจมากที่พี่ชายฆ่าภรรยาของตัวเอง
ขณะที่ชาวบ้านที่อยู่ใกล้กับบ้านหลังเกิดเหตุบอกว่า
ก่อนหน้านี้เคยเห็นสองสามีภรรยาทะเลาะและตบตีกันบ่อยครั้ง
เคยคิดเข้าไปห้ามปรามเพราะดูฝ่ายชายโมโหร้ายแต่ก็ไม่กล้า
ตอนนั้นที่เจอเนี่ยเขาทำอะไรกันอยู่ครับตอนนั้นที่เราเจอ
ผู้ชายอยู่ด้านล่าง ผู้หญิงไม่เห็น
อยู่ตรงไหนครับผู้ชาย
อยู่ด้านล่างอะชั้นล่าง

นี่ครับผมไม่ไม่ได้เข้าไปนะ ผมผมดูแต่เป็นทางผ่านนะ

แล้วผ่านทุกวันได้กลิ่นอะไรไหมฮะกลิ่นศพกลิ่นอะไร
มีกลิ่น ทุกวันทุกวันเขาจะมีมีรถรถเก๋งรถกระบะก็ยนเนี้ย
ก็มีนั่นแหละก็กั้นไว้ ก็แม่ใครใครเข้าไปยุ่ง
สำหรับการดำเนินคดีตำรวจจะสอบปากคำนายตะวันอย่างละเอียด
โดยแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่ความตาย
และจะนำตัวผู้ต้องหาฝากขังต่อไป
ส่วนศพผู้เสียชีวิตญาติอยู่ระหว่างเดินทางติดต่อรับศพ
จากโรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราช
เพื่อนำไปบำเพ็ญกุศลตามประเพณี โอ้แต่เหตุผลก็ไม่น่าจะฆ่ากันถึงตายขนาดนี้ ต้องตรวจสอบด้วยเพราะว่ามันก็เป็นคำกล่าวอ้างของฝ่ายคนก่อเหตุนะเพราะว่าคนตายเขาพูดไม่ได้แล้ว